งสุดท้ายก็อยากดูอะไรคือโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเรารู้กันในใจสองคนก็แล้วกันนะฮะ

นครสวรรค์คืออะไรนครสวรรค์ถวายกล้วย
กล้วยอะไรล่ะตื่นเต้นตรงไหนกล้วยอันเท่าแขน เฮ้ยนี่กล้วยเหรอ กล้วยหรือมะละกอ กล้วยฮะกล้วยอันเท่าแขนมีสองแบบ สองเวอร์ใช่สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกนี่ลูกขวามือลูกเดี่ยวลูกเดี่ยวนี่อันเท่าแขนโอ้โห นี่กล้วยหรือมะละกอกล้วยแฝดเหรอคะ
เวอร์ชันหนึ่งซ้ายมือแฝดสามเหมือนกันนี่คือศาลเจ้าพ่อดาบทองอยู่ที่

เลยแล้วก็ไปเจอปูปูก็เดินมาด้วยดังนั้นเอาล่ะ
เก็บความรู้สึกนี้ไว้ว่าจะตีเป็นเรื่องเป็นเลขอะไรก็ตามใจของท่านก็แล้วกันนะฮะ
ขยับต่อไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะนักค้าที่ดิน
เขาหอบข้าวของมาแก้บนหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยวัดสว่างอารมณ์เอาข้าวสารมาครึ่งตัน
ไข่อีก สามพัน ฟอง แก้บนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะข้าวสารครึ่งตันก็คือ ห้าร้อย กิโลกรัม
ไข่อีก สามพัน ฟองนะครับมาแก้บนพระเงินพระทอง
ดูจะเห็นเลยไหนองค์ไหนอะพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมฮะคุณเปิ้ลพี่เปิ้ลบอกว่าขายที่ดินก่อนหน้านั้นเนี่ย